สำหรับผู้หญิงคุณสองคนอย่าไปเปิดรถและนั่งแต่งหน้าคนเดียวที่ลานจอดรถหรือที่ไหนเด็ดขาด

มันน่ากลัวเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งเห็นผู้หญิงเนี่ยสวยเนี่ยนั่งแต่งหน้าอยู่แล้วประตูไม่ได้ล็อก
อารมณ์ชั่ววูบบังคับขืนใจเขาให้ขับรถไปที่ม่านรูด
เขาบอกว่าเขาเกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้นมาสุดท้ายไปไม่รอดถูกจับได้ผู้หญิงคนนี้ไหวพลิบตีเอาตัวรอดมาได้
ที่สำคัญผู้ชายแม้ยูนิฟอร์มพนักงานยังใส่คาตัวอยู่เลยฮะ
จับได้สิครับคาหนังคาเขาเลยนายคนนี้คือนายถากูลอินรุ่งอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
เป็นคนขับรถให้กับผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งแถวบางนาตราด
ถูกตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการจับกลุ่มได้แล้วก็นำมาสอบปากคำ
หลังเขาใช้ปืนบีบีกัน ไปจี้บังคับผู้หญิงคนหนึ่งให้ขับรถเข้าม่านรูดหวังจะข่มขืน
แต่ผู้หญิงคนนั้นหนีออกมาทันเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายบ่ายเมื่อวานนะฮะ
ผู้หญิงผู้เสียหายอายุสามสิบสามปีไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับ
บอกว่าทำงานที่บริษัทในเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนัดลูกค้าเอาไว้ที่ห้างย่านบางนา
ระหว่างรอลูกค้าเธอก็นั่งแต่งหน้าในรถ
อยู่ที่ชั้นหนึ่งของลานจอดรถ
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วเอาปืนจี้บังคับ
เข้าไปในรถปิดประตูซะแล้วก็ขับรถเก๋งพาออกไปจากห้าง
โดยคนร้ายนั่งที่เบาะข้างขวา
แล้วก็บังคับจี้ให้ขับรถไปตามถนนศรีนคริน
เธอเป็นคนขับนะฮะแล้วก็บังคับให้เลี้ยวเข้าไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
แต่พอเข้าไปพบว่าโรงแรมมันปิดให้บริการกลายเป็นโรงแรมล้าง

คนร้ายจึงบังคับต่อให้ขับรถวนไปวนมาก่อนจะพาไปเข้าโรงแรมแห่งที่สอง

ตอนนั้นเธอพยายามคิดไป ขับรถไปคิดไปตั้งสติไป
และรู้ว่าถ้าขับรถเอาข้างหน้าเข้าไปจอดข้างในม่านรูดแล้วเนี่ย
มันจะไม่มีโอกาสหลบหนีเธอก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน
เอาหลังเข้าดีกว่าถอยหลังเข้าไปจอด
แล้วก็แกล้งถอยรถไปชนโต๊ะชนเก้าอี้ที่วางอยู่

พนักงานก็มาสิฮะพนักงานเห็นว่ามีความผิดปกติ
แล้วเมื่อสบโอกาสเปิดประตูรถวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากพนักงานของโรงแรมได้ทันครับ

ส่วนคนร้ายเห็นท่าไม่ดีก็รีบขับรถเธอหลบหนีออกจากโรงแรม
เอาไปฟังเสียงของผู้หญิงผู้เสียหายครับ เข้าไปบอกว่าแต่มันเป็นเหมือนม่านรูดอะเขาบอกว่าขอจอดตรงข้างหน้าได้ไหมตักไม่เข้าตักกลัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเออบอกไม่ทำก็คือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยเขาก็บอกให้เหมือนเอาหน้าเข้าอะแล้วตักก็แบบถ้าเอาหน้าเข้าแล้วตักออกไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถอยไปแล้วก็ขับชนเก้าอี้ชนอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่หนูกลัวหมดแล้วหนูขับไม่ได้แล้วหัวพี่บังอะไร

ทีนี้ก็เลยไปถามผู้ต้องหาบ้าง

ถากูลเพราะบอกว่าทำไปเพราะว่าผมเกิดอารมณ์ชั่ววูบจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมเอารถของผู้บริหารซึ่งผมเป็นคนขับรถนะ
ไปตรวจเช็คที่ศูนย์ซึ่งอยู่ติดกับห้างนี้
แล้วก็ไปเดินเล่นรอรถค่าเวลา
ขณะเดินอยู่ลานจอดรถไปเห็นผู้เสียหายนั่งเปิดรถอยู่
แล้วก็แต่งหน้าหน้าตาดีจังรู้สึกเกิดอารมณ์
แล้วผู้หญิงเขาพอมาจอดรถในห้าง
จะเปิดกระจกเฉยแสงสว่างไม่พอไงก็ต้องเปิดประตู
ทีนี้มันก็ง่ายเลยที่คนร้ายจะฉวยโอกาสทำแบบนี้
มองกระจกใช่ไหมแต่งหน้าก็ไม่ได้มองคนว่าใครเดินมา
ก็เลยมีปืนบีบีกันติดตัวมาในกระเป๋าสะพาย
ก็เลยเอาปืนมาบังคับจี้ผู้หญิงคนนี้ให้ขับรถไปโรงแรมม่ามรูด
แต่ก็ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะผู้เสียหายกระโดดออกมาก่อน
เขาตกใจก็ขับรถผู้เสียหายหนีออกมา
แล้วก็ไปจอดทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับไปทำงาน
ถูกจับกลุ่มได้คาชุดยูนิฟอร์มแบบนี้ครับ
เบื้องต้นโดน๓ข้อหาเลยคือ๑กักขังหน่วงเหนียว
ข่มขืนบังคับข่มขืนใจให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แล้วก็สามชิงทรัพย์พร้อมกับคุมตัวไป
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ